พระที่เป็นวัตถุโบราณนี่นี่นี่เห็นแล้วก็เพลียใจ
เมื่อไหร่จะฉลาดกันสักทีนะชาวพุทธบางกลุ่มในประเทศนี้
ปลดิฉันอยากถามไปถึงคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์ขอนแก่นบอกว่า
แบบนี้เข้าข่ายอวดอุตริไหมคะ รบกวนคณะสงฆ์ช่วยสอบอธิกรณ์พระไก่
เพิ่มเติมในกรณีนี้ด้วยนะ อ้างฌานอ้างนิมิตไม่ได้นะคะ เนี่ยครับ
นักโบราณคดียันวัตถุโบราณที่ครูบาไก่ไปขุดเนี่ยเป็นของเก๊
คือสืบเนื่องมาจากที่ครูบาไก่เนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ย
ตัวท่านเองเนี่ยนะครับไปบอกบอกว่าท่านเนี่ยนิมิต
อย่างที่บอกไปว่าไปฝันเห็นนะฮะเป็นพระนะครับแล้วก็อยู่ในดิน
ตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้ก็เลยไปบอกว่าเนี่ยตรงบ้านชาวบ้านเนี้ย
ก็คือให้ล้อมเป็นสายสินแล้วหลังจากนั้นก็มีการขุดลงไป
เรามีภาพไหมลูกเออ มีไหม มีไหม อ่า
นี่อันนี้อันนี้คือตอนที่ตอนที่ทำพิธีพระดำดูเห็นไหม
คุณต้องหยุดกดสั่งของสักทีนะนี่กำลังทำรายการข่าวอยู่
คุณจะไปนั่งกดสั่งของกดอะไรของคุณเนี่ยคุณเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
กันคนละเบรกเหรอ คุณดูนี่คุณดูคุณดูเห็นไหม
คุณดูครูบาเห็นไหม ฉันรู้ฉันรู้หมดเลยแต่ฉันเล่าได้หมดเลย
เชิญเลยเชิญเลยอะ คือเมื่อก่อนเนี้ยเขาก็บอกว่านั่งแบบเนี้ย
หลับนะหลับนะ ไปไปอ่านให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเอาโทรศัพท์คืนไป
เร็วอ่านไป ก็คือเขาก็บอกว่าเนี่ยตรงนั้นฝัน
เดี๋ยวไปขุดนะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ปรากฏขุดไปปุ๊บเจอพระเออ
นี่นี่องค์นี้องค์นี้องค์นี้นาคปรก เห็นไหมล่ะ นาคปรก นาคปรก
ก็ไม่ได้เก่านี่ ดูใหม่ๆนี่ อุ้ยคุณจะไปพูดอย่างนั้นสิ
เอาก็นักโบราณคดีเขาบอก อาจจะใหม่นอกเก่าใน เอ อ มัน มีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไง เขาเรียกว่าอะไรนะเธอแถวแถวเออตรงธรรมศาสตร์
ที่เขาไปดูท่าพระจันทร์ คนแถวท่าพระจันทร์บอกท่าพระจันทร์ท่าพระจันทร์
ตื่นเต้นอะไรกันเหรอ เขาบอก ก็เยอะแยะไปหมดนี่ อุ้ยทำไมล่ะอ่า
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าไอ้การอาบัติปราชิกเนี่ย
อาจจะคิดว่ามีการเสพสังวาสเท่านั้น

ไปอ้างตัวเองเป็นผู้วิเศษ
ต่างนานาว่าอัตมารู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้
แม้เพียงเด็กรู้เดียงสา
คนเดียวเนี่ยหลงเชื่อนะฮะก็ถือว่าปราชิกแล้วเหมือนกัน
ใช่เขาบอกว่ามีสี่ข้อมาสำหรับอาบัติปราชิกเขาบอกอวดอุตลิก็ไม่ได้
อุตริว่าเจอไปขุดสิไปขุดนี่ก็ผิดแล้ว

พระพูดเท็จพูดพร่อยในทางใดทางหนึ่ง
เพื่อทำให้คนอื่นเข้าใจว่าตนเองมีชาญ
มีนิมิตรมีสมาธิมีคุณอันยิ่ง
อัตมารู้อย่างนี้แม้เพียงเด็กรู้เดียงสาคนเดียวหลงเชื่อต้องปราชิกนะคะ

คือหนึ่งเสพเมถุนก็คือมีเพศสัมพันธ์จะกับผู้ชายจะกับผู้หญิง
จะใช้ส่วนไหนของร่างกายก็ตามกับสัตว์ก็เหมือนกัน
ลักของเขาก็คือขโมย

แล้วก็สี่อวดอุตริอืมเนี่ยนะ
ซึ่งจริงแล้วก่อนหน้านี้ครูบาไก่ก็มีการเคลื่อนไหวไปแล้วทีหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าหลังจากที่ถูกโยงอุปถากอีคิวแล้วก็บุ๋มเนี่ยได้มีการออกมาเปิดรัวนะครับ
เรื่องราวที่ว่าหนึ่งเนี่ยไปคุยกับชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเจนจริงหรือเปล่า
ถึงขั้นมีการส่งรูปจรวดไปให้ดูกัน

หลังจากนั้นก็มีแบบข้อเท็จจริงที่ปรากฏออกมาก็คือ
ทางฝั่งของพระไก่ก็บอกว่ามันไม่ใช่อัตมา
เพราะอัตมาเนี่ยต้องมีรอยสักที่ขา

เออทีเนี้ยปรากฏว่าทางฝั่งของอีคิวกับบุ๋มก็บอก
อ้าวแต่ไอ้ที่มีรอยสักเนี่ยเพิ่งจะสักเมื่อปีหกห้านะ

ก่อนหน้านั้นหลังจากนั้นมีเรื่องของพระตอกเสาเข็ม

อ่าไม่ใช่อันนั้นก็บอกแล้วไม่ใช่เพราะมีคนบอกไม่ใช่

อ่าไม่ใช่แต่ที่แน่ๆคือก็มีเรื่องที่ว่า

คือมีเรื่องของการไปขัดสีไปส่งน้ำ

ไม่ทันหรอกลูกเขาหาไม่ทันเนาะ เออ

นะแล้วก็มีขี่เจ็ตสกี

บวบสัตว์สัตว์พวกปลาชงปลาฉลามไม่ใช่นะ

เขาไปไปรับบริจาคเงินเนี่ย

ตอนนั้นให้โอนเงินเข้าบัญชีอีคิวกับบุ๋ม

จริงแล้วคือเขาเอาเงินส่วนตัวออกไปก่อน
เพราะมันได้ไม่ครบได้ไม่ถึง

แล้วตอนนั้นตอนนั้นก็คือแบบมีการเอาคืน

แต่ว่าอย่างเรื่องของบานาน่าโบ๊ทอย่างนี้

ทางฝั่งของครูบาไก่ท่านก็เลยออกมาบอกว่า

แล้วก็ไปให้ผู้ใหญ่ติเตียน

คือถ้าเกิดแสดงเป็นความสง่างามจริง

เอ่อไม่งั้นก็คืออาจจะมีเป็นบรรทัดฐานไง

ก็อยากจะทำอะไรก็ทำแล้วก็ไปปรงอาบัติ

เรื่องอุตริว่าเข้าไม่เข้ายังไง

หรือมันเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรมันอีกเยอะ